กันที่เรื่องนี้ส่งกำลัง ใจให้กัน บ้างดีกว่า โอ้โห นี่ ก็
เขาบอกว่าคนที่ตลกอารมณ์ดีเนี่ยคุณต้องบอกเลยว่า
ลึกบางทีเนี่ยอาจจะเก็บซ่อนอะไรเอาไว้นะคะ

ไม่มีใครรู้หรอกว่าเบื้องลึกในใจเนี่ยเธอรู้สึกอะไรยังไงบ้างนะคะ

เหมือนไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะคะ
บอกว่าแยกกันอยู่กับอดีตสามีแล้ว ตั้งแต่ต้นปีค่ะ นี่คนนี้เลยค่ะ
แล้วก็เห็นว่าตัดสินใจเซ็นใบหย่าไปด้วยนะคะเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ด้าบอกว่ายอมรับนะปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นจากเรื่องของเวลาค่ะ
ว่างานเยอะเวลาอาจจะไม่ตรงกันหลายต่อหลายอย่างนะคะ
ยืนยันนะคะว่าทั้งตัวเธอเองแล้วก็สามีจบสวยค่ะ

ลูกชายจะเข้าใจเรื่องที่เกิดขึ้นค่ะ

คือช่วงที่ที่ตัดสินใจเซ็นใบหย่าเนี่ย
ก็คือแบบเราคุยกันดีนะคะแล้วก็เราตกลงว่ายังไงเนี่ย
ความสัมพันธ์หน้าที่ของสามีภรรยามันจะจบไป
แต่ว่าในเรื่องของการเป็นพ่อแม่ของของลูกอย่างนี้ค่ะ

ปัญหาหนึ่งหลักๆมันเป็นเรื่องของเวลาด้วย
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็เลยแบบเหมือนเวลาเราไม่ตรงกัน
หลายสิ่งหลายอย่างมันแบบมันไม่ตรงกัน
แล้วก็ในมุมมองพอคนเราเนี่ยอายุมากขึ้น
ทัศนคติหรืออะไรต่างเนี่ย

ในเมื่อจุดหมายปลายทางมันมองไม่เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือลดความสัมพันธ์มา

ตั้งใจว่าก็คือทำตัวปกตินี่แหละ
คือไม่ได้ปฏิเสธแล้วก็ไม่ได้บอกใครมากมาย
แต่ถ้าใครถามเราค่อยบอก

เออ ขนาดสัมภาษณ์ยังหัวเราะได้นะคุณผู้ชม

เวลาไม่ตรงกันเนี่ยคือสามีพี่ดาด้าทำอาชีพอะไร?

คนมันไม่คลิกกันแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ

เมื่อกี้ฉันเผลอหลุดใช่ไหมเขามีคนอื่น